ทำไมเธอ ทำไมเธอแอ๊บแอ๊บเธอแบบทำแอ๊บแอ๊บ

พอพอตัดกล้องไปที่หนุ่มรู้สึกแบบเหมือน

หนุ่ม แล้วตอนบ่ายที่เธอทำอยู่นะเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตอนเที่ยงนี่เหมือนตอนเที่ยงนี่ปลุกเป็นนี่นะ เลย

มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วหรือเปล่ามาแล้วหรือเปล่า คอเลย
ฉันขี้เกียจอ่านฉันเหนื่อยฉันเจ็บคอ คือ

มันเกิดขึ้นจากข่าวที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการนำเสนอไป
ก็คือเรื่องราวของผู้ชายคนนึงเนี่ย
มีแฟนเป็นดาราแล้วเหมือนกับดาราก็ยอมที่จะเป็นโลกใบที่สองของผู้ชายคนนั้น
เขามีการหาตัวกันนู่นนี่นั่นสุดท้ายเนี่ยหวยก็ไปออกที่ทางคุณจักรจันทร์
กับทางคุณเคซึ่งเป็นว่าที่สามีแล้วก็จะแต่งงานกันในเดือนพฤษภาคมนี้
ถูกไหมทีเนี้ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือ
เขามีการไปตามหากันว่าเอ๊ะโรคใบที่สองมันคืออะไรใบที่หนึ่งคือใคร
ปรากฏหลังจากนั้นคุณเคเนี่ยได้มีการออกมาพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยยอมรับว่าเขาเคยมีภรรยามาก่อนแต่ว่าแยกย้ายกันไปแล้วเป็นสิบปี
แต่รอนะ อ่าเนี่ยนะฮะคือแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือมีความอ่า
คือแสดงความจริงใจโดยการขอคุณจักรจันทร์แต่งงานในเดือนสิงหาคมนะครับ
แล้วก็เนี่ยแหละฮะก็คบกันเรื่อยมาเขารู้จักกันมาสามปีแล้วนะครับ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาการันตีทางฝั่งของคุณเคว่าเป็นคนดี
อยู่ดีดีเนี่ยมันก็มีประเด็นเกิดขึ้นล่าสุดเลยก็คือมีเหมือนกับเอ่อ
ข่าวที่หลุดออกมาว่ามันไม่ใช่อักษรย่อ เป็นอักษรย่อ
มันไม่ใช่อักษรย่อเลย ก็คือเป็นหลุดออกมาเลยบอกว่า หลุดอะไรออกมาคะ
จริงแล้วเคเนี่ย ทั้งหมดไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่งงานมาแล้ว มีครอบครัวแล้ว
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เคนเคยแต่งมันมาแล้ว
แต่เรื่องล่าสุดที่เป็นประเด็นก็คือเรื่องที่ว่าเคมีผู้หญิงอีกคนนึงต่างหาก
ชื่อว่าตาน แล้วซึ่งตานเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงหรือไม่มีตัวตนจริง แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็น อ๋อ
ซึ่งปรากฏว่ามันมีประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือ
ทางฝั่งของผู้จัดการคุณจักรจันทร์หรือคุณจักรจันทร์เขาพูดในรายการว่า
เป็นอดีตคนที่สนิทคนใกล้ตัวเขาพูดแบบนั้นเอ่อน่าจะเป็นคนที่นำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย
นะเอ่อไปส่งให้นักข่าว ประมาณอย่างนั้น เออซึ่งซึ่ง ค่ะ อืม
มีการพาดพิงไปถึงที่ว่าตานคนนี้เนี่ยนะฮะคบกับทางฝั่งของเคเนี่ยมานานแล้ว
อ่าแล้วก็ตกลงกันว่าเคเนี่ยขอไปแต่งงานกับจักรจันทร์ก่อน อืม
เพราะถ้าไปแต่งงานกับจักรจันทร์เนี่ยเดี๋ยวพ่อเคก็จะยกสมบัติให้เค
เพราะพ่อเคเนี่ยเขารักจักรจันทร์แล้วก็ขอให้ผู้หญิงคนที่ชื่อตานเนี่ย
อยู่เฉยเฉยอยู่นิ่งนิ่งไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะซัพพอร์ตเรื่องเงินให้ อ่า
ตานก็เลยอยู่เฉยเฉยอะไรอย่างเงี้ยพอมาอีกทีนึงก็กลายเป็นว่าตานเนี่ย
ไม่พอใจมากที่จักรจันทร์เนี่ยเหมือนออกมาประกาศถ่ายลงถ่ายรูปแล้วก็จะไปจ้างคนเนี่ย
ขับรถสิบล้อมาชนจักรจันทร์ให้ตาย แล้วก็จะเอาไอ้อะไรนะน้ำกรดมาสาดจักรจันทร์ ไว้
โอ้เรื่องมันเป็นไปแบบนี้เลยมดก็มีคนเขาเมาส์เลยใช่ไหม
เป็นแบบนี้เลยคือเรื่องที่มันหลุดแล้วก็มีไปถึงขั้นที่ว่ามีคลิปเสียงระหว่างที่ทางผู้จัดการ ของจักรจันทร์อดีตผู้จัดการเนี่ยนะ
ไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งในนั้นเนี่ยอ้างตัวเองว่าเป็นแม่ของตาน อ่า เออ
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันถึงที่ว่าตานอยู่ที่ไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย วันนี้จักรจันทร์เขาเลยออกมาพูดเรื่องนี้
ว่าทั้งหมดเนี่ยเขารู้เรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาก็ประกาศผ่านรายการเลยว่า
ถ้าตานมีตัวตนจริงๆขอเชิญมางานแต่งงานเขาหน่อยนะ ขอให้มาเลย
จะแต่งชุดดำจะอะไรมาเลยหรือถ้าเกิดไม่อยากจะไปงานแต่งงานประกาศตัวมาก่อนเลย
เพราะจันก็เป็นผู้หญิงจันมีศิลธรรมพอถ้าเกิดคุณคบกันอยู่จันเลิกให้
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีไง มันไม่มีใครมาแสดงตัวไงมันมีแค่คำพูดไง
หลังจากนั้นก็มีประเด็นที่ว่ามีคนบุคคลปริศนาออกมาบอกอีก
บอกว่าอ๋อที่เขาไม่ออกตัวมาเนี่ยเป็นเพราะเคนนั่นแหละไปจ้างเขา
ยี่สิบกว่าล้านเขาเลยไม่ออกมา
คำถามก็เลยกลับไปถามว่า

ไม่มีเงินต้องรอให้พ่อเนี่ย
ล้าน เออ เห็นไหมฮะคือ

คือจักรจันทร์เขาก็เด็ดขาดเลยเขาบอกว่า
เขามั่นใจแล้วเขาบอกว่า
ขอให้คนที่กำลังหวังอะไรนะ
ประสงค์ดีแต่หวังร้ายเนี่ยยุติ
สิ่งที่ตัวเองกำลังทำเพราะเขาจะเอาเรื่องทุกคนที่ทำแบบนี้เนี่ย
ทางกฎหมายทุกคนและทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้
แสดงว่าอย่างพี่จักรจันทร์ก็ต้องรู้สิครับว่ามีความเชื่อว่าน่าจะเป็นคนนี้
ถูกไหมคะ เชื่อว่าเรียกเป็นใครหมายถึง
หมายว่าคือเขาคิดไปแล้วใช่ไหมคะว่าจะมีคนนี้เป็นคนบงการอยู่หรือเป็นคนส่งข่าวอยู่
เขารู้อยู่แล้ว จักรจันทร์รู้อยู่แล้วว่าใครที่เป็นคนทำเรื่องนี้อยู่เบื้องหลัง
อืมเขาถึงได้ออกมาพูดแล้วสิ่งที่เขาคือเขาอะไม่เชื่อเลย
อืมเขาไม่เชื่อเลยเขาบอกเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเขาบอกเขาขอเถอะ
คือชีวิตเขาเขาโตแล้วเขาอายุสามสิบแปดแล้วชีวิตเขาตัดสินใจอะไรเองได้
เขาเข้าใจว่าทุกคนเพื่อนหรือบางคนเนี่ยห่วงเขา
แต่เขาบอกว่าปล่อยเขาไปเถอะคือถ้าสุดท้ายแล้วชีวิตแต่งงานของเขามันต้องล้มเหลว
มันคือตัวเขาเองเป็นคนเลือกที่จะเป็นแบบนี้เองเออ
แม้กระทั่งพ่อกับแม่เขาเนี่ยยังไม่ได้ห้ามยังเข้าใจเขาเลย ค่ะ
แล้วคนเหล่านี้ที่ไปไปทำแบบนี้กับเขาเนี่ยที่ไปบอกว่าหวังดีหวังดีเนี่ย
เพื่ออะไรในเมื่อเขาไม่ได้ต้องการไงคุณก็ต้องหยุดได้แล้วไง อืมอืม
แต่นี่คือคุณไม่หยุดคุณก็ยังไม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาคือ
จันมันก็พูดมีเหตุผลนะเขาบอกว่าโอเคสุดท้ายสมมุติว่าถ้าจันจะต้องแบบ
ล้มเหลวในชีวิตแต่งงานจริงๆเนี่ย ก็โอเคแบบ แค่ support เขาก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ปล่อยเข้าไปอะเออแบบปล่อยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
แกก็สวนเลย แกก็ลง นี่ไง
แกลงว่าอะไรนี่เขาก็ลงว่าได้โพสต์อินสตาแกรมพร้อมข้อความชี้แจงยืนยัน
คุณเอารูปเข้ามาขึ้นกันอย่างนี้เลยเหรอ เออไม่เคยทำอะไรเลย
นอกจากไปเตือนน้องไม่ใช่คนให้ข่าว
สื่อแรกที่ได้ข่าวรู้ดีอยู่แก่ใจว่าใครส่งข่าว
มีนักข่าวชื่อดังท่านหนึ่งได้ข้อมูลภาพคลิปจากน้องคนนึง
แล้วยังไม่เคยหยิบมาเล่นจนโดนช่องอื่นปาดหน้าไปก่อน
บีบอกงี้ฝากถึงครอบครัวพี่น้อง
เพื่อนฝูงของคนที่ซ่อนตัวอยู่
หรือถูกสั่งให้ซ่อนตัวตนว่านึกถึงศิลธรรมเมตตาธรรมด้วย
พวกคุณทำร้ายชีวิตคนหลายคนมากเกินไป
ฝากถึงนักข่าวชื่อดัง
อืม นักข่าวชื่อดังคนนี้ใครวะ ไม่รู้
ที่เขาพูดมาเนี่ยเขาหมายถึงเต๋าทีวีภู
ที่น้องคนนั้นส่งข่าวส่งข้อมูลให้ทุกอย่างมา
ตั้งแต่เดือนกลางเดือนกุมภาพันธ์หวังว่าให้คุณทำลายจักรจันทร์คุณคงไม่ไปปล่อยให้
ออกมาเถอะค่ะหยิบสิ่งที่คุณมีออกมาสร้างบุญอารู้จากนักข่าวท่านนี้
มาสิบปีเชื่อมั่นแล้วก็รู้ดีว่านักข่าวคนนี้
เป็นคนที่มีคุณธรรมศัตรูอาไม่ใช่จักรจันทร์
แต่คือคนที่จะเข้ามาทำร้ายจักรจันทร์นะฮะความจริงมันซ่อนไม่ได้ตลอดไป
ไม่ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรจะอดทนรอจนกว่าความจริงจะปรากฏ
แต่ว่าล่าสุดเต๋าทีวีภูเขาก็ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขาบอกว่า
หยุดการกระทำแบบนี้ผู้จัดการนางเอกจอจอเอาชื่อพี่ไปแอบอ้างว่ามีข้อมูลอดีตเมียฝ่ายชาย
บอกตรงนี้ว่าไม่มีนะคะไม่รู้ไม่เคยทราบอย่าให้พี่เจอจะเข้าไปถามด้วย
อะ นี่คืออ่าล่าสุดเขาก็ลงมาแบบนี้
ยืนยันว่าเขาไม่มีข้อมูลเขาไม่รู้เรื่อง

มันก็เลยเกิดนี่ไงแล้วก็ล่าสุดก็คือมันมีประเด็นที่ทางคุณนกอุศนี

มีแชทการคุยกันระหว่างเอ่อทางตานนะ
กับทางอีกคนนึงอะซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของจันทร์อะ อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ก็จะมีการพูดคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เหมือนกับมีการลงบอกว่าก็ไม่ผิดไม่แปลกก็พูดลอยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือในเมื่อไม่มีตัวตนใช่ไหมกูก็จะพูดอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่ผมบอกเลยว่าเท่าที่ผมฟังวันนี้เนี่ย
จันไม่ได้พูดถึงนกอุศนีนะ ก็ไม่ได้พูดถึงค่ะ
ไม่ได้พูดถึงเลยนะแต่ทำไมนกถึงมาลงผมก็ไม่เข้าใจ
หรือว่าเขาเป็นเพื่อนกันสนิทกัน แต่จันเขาต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าล่ะ
เปล่า อืมก็ก็นี่ไงแล้วคุณไปไปอะไรกับเขาอะ
คืออันนี้ผมไม่ได้ว่านกนะผมก็จะอาจจะเป็นห่วง
ย้อนกลับไปถามจันกับพ่อแม่เขาก่อน อืม
ว่าเขาห่วงไหม เราอะเป็นแค่เพื่อนดูได้ห่าง
เตือนแล้วครั้งหนึ่งเขาไม่ฟังก็เรื่องของเขาแล้วเขาจะไปประสบชีวิตอะไรยังไง